ดูข่าวนี้ครับกู้ภัยเนี่ยเขาเอาโรงเย็นมาตั้งเอาไว้หวังจะขู่คนร้ายจะให้กลัวจะให้หลอนอะไรแบบนี้
ปรากฏว่านะฮะคือมาขโมยอะไรอะไหล่รถนะครับในโกดังไปนะครับก่อนหน้านี้มูลค่าสักสี่หมื่นบาทได้นะครับแล้วก็ทิ้งรถเข็นไว้ให้ดูต่างหน้า
คราวนี้เขาเลยตั้งรางวัลนำจับเพราะโรงเย็นเอาไม่อยู่นะฮะ สี่พัน บาทถ้าใครบอกเบาะแสจนไปสู่การจับกุมได้
นายถนนนิพาเตอายุ สี่สิบหก ปีเป็นหัวหน้ากู้ภัยวัฒนาอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ฮะ
เป็นเจ้าของโกดังนี้แหละนะครับเอาไว้เก็บเครื่องจักรขนาดใหญ่แล้วก็อะไหล่อะไหล่รถบรรทุกอะไรพวกนี้
เครื่องมือทางการเกษตรของครอบครัวเอาโรงเย็นเก่าครับนะครับที่ใช้เคยใช้บรรจุศพของคนตายเนี่ย
เอามาวางไว้ตรงนี้ที่ประตูเข้าออกโกดังใช้โซ่ล็อกกับเหล็กไว้อย่างแน่นหนาหวังว่าจะขู่คนร้ายนะครับให้เกิดความกลัวความหลอนจะได้ไม่กลับมาก่อเหตุขโมยของอีก
คือก่อนหน้านี้ครับมีคนร้ายเข้ามาขโมยอะไหล่รถนะครับไปหลายรายการมีอะไรบ้างเพลารถมันก็เอาไปเกียร์รถสิบล้อหม้อแปลงปรับไฟหม้อน้ำสามลูกอะไหล่อื่นๆอีกรวมๆแล้วได้ สี่หมื่น บาทได้
ไปตรวจสอบรอบๆโกดังไปเจอรถเข็นเก่าๆจอดทิ้งไว้คันหนึ่งคาดว่าโอ้ยมันเอามาขนของไปแน่ๆแต่รถเนี่ยเกิดล้อหลุดครับก็คงจะจอดทิ้งไว้ตรงนี้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางใกล้กับโกดังนะครับไปเจอคนต้องสงสัยเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์นะฮะแล้วมีรถเข็นพ่วงท้ายนะครับจึงนำภาพดังกล่าวนะครับไปแจ้งความไว้ที่สภ.โนนสุวรรณแล้วก็ตั้งรางวัลนำจับด้วย
การจับกลุ่มนะครับใครแจ้งบ่อแสเอาไปเลย สี่พัน บาทครับ